ที่จังหวัดเลยก่อนคือมันปีเพลิงไหม้แล้ว
ชาวบ้านโทรไปแจ้งดับเพลิงแต่กว่าจะมาเนี่ย
เกือบครึ่งชั่วโมงติดนู่นนี่ติดแบบเหมือน
รอหัวหน้าอนุมัติให้ออกมาอย่างนี้
แต่ไฟไหม้อยู่ไง แล้วทีนี้เจ้าของบ้านถูกไฟคลอก ค่ะ
วิ่งหนีตายออกมาอาการสาหัสแล้วคนที่ไปช่วยดับคือชาวบ้านอะ
ชาวบ้านต้องหาถังน้ำไปดับเพราะว่ารถดับเพลิงไม่มาสักที
คือจริงๆรถดับเพลิงจะต้องถึงในจุดที่เกิดเหตุ
เร็วที่สุดเลยนะเพื่อเซฟชีวิตประชาชน
คือพอแจ้งไปต้องรีบมาเลยไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องฟังการชี้แจงของดับเพลิงในพื้นที่ด้วยว่า
มันติดปัญหาอะไรด้วยนะครับเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนกว่ากว่าครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าน้ำรอยพระพุทธบาทวัดพลชัยนะครับ
ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนายสุนีตันตุลา
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคุณผู้ชมเขาถูกไฟคลอกตามร่างกาย
หนีตายออกมาอาการสาหัสเนี่ยฮะนอนแบบ
แสบร้อนปวดแสบปวดร้อนผิวหนังผู้พองลอกมาแบบนี้เลย
คือชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็เห็นว่าเพลิงไหม้นะ
พยายามโทรไปแจ้งขอรถดับเพลิงจากเทศบาลตะบนด่านซ้าย
รอแล้วรอเล่าผ่านไปยี่สิบห้านาทีรถน้ำก็ไม่มา

เพลิงมันก็ลุกอย่างนั้นไอ้น้ำจากตุ่มมันก็ดับอะไรไม่ได้หรอก

รถน้ำมาถึงภายในห้านาทีครับ แต่ของเทศบาลตำบลด่านซ้ายไม่มาครับ
สุดท้ายมันก็ไม่ทันนะเพลิงมันก็มอดหมดเลย
จากการไปถามทางด้านของหลานชายคนเจ็บชื่อว่าคุณจิตรพานุ
บอกว่าคือเจ้าของบ้านนะนะ ดื่มเหล้าจนเมาแล้วสูบบุหรี่
แล้วก็เผลอยังไงให้มันไหม้บ้านตัวเองแล้วตัวเองนั่นแหละก็ถูกไฟคลอก
จนเกือบจะตายคากองเพลิงเพราะว่าบุหรี่ที่สูบนั่นแหละ
ถามว่าทำไมมาไม่ทันอันนี้หลานชายบอกนะ
บอกว่าเขาแจ้งมาว่าต้องรอการอนุญาตตามขั้น
ก่อนก็เลยมาช้าแล้วก็ไม่ได้มามาไม่ทัน
ฟังเสียงหลานชายหน่อยครับ
ข้างในบ้าน ทีนี้ผมก็เห็นไฟแดงๆขึ้นมาผมก็เปิดประตูวิ่งออกมาเห็นว่าไฟไหม้ครับ ตอนนั้นผม แล้วเราเข้าไปช่วยไหม
วิ่งเข้าไปถึงประมาณจุดก่อนถึงต้นไม้ครับทีนี้เห็นแกกระโดดออกมาจากบ้านพอดี ตอนนั้นสภาพแกเป็นไงโดนโดนไฟลวกอยู่ไหม ลวกผมตั้งแต่หัวนี่ลงไปด้าน
หลังคาไปหมด แล้วนานแค่ไหนที่รถดับเพลิงมา
ก็นานอยู่จนไฟมันเริ่มมอดแล้ว
ดับแล้วก็ประมาณสักสี่สิบนาทีได้ไหมได้
ได้อยู่ครับผมตอนนั้นผมวิ่งสาดอย่างเดียวเหนื่อยไหม
คือดับกันเอง อืม
ชาวบ้านต้องช่วยกันเองแต่ทีนี้คุณทัศนัย
เดี๋ยวก็ต้องฟังนะว่าทางเทศบาลตำบลด่านซ้าย

ว่าปกติแล้วเวลาได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้
ขั้นตอนการอนุมัติต่างที่รถดับเพลิงจะออกมาปฏิบัติหน้าที่
มันมีกระบวนการมันต้องใช้เวลาหรือมีขั้นตอนมากน้อยขนาดไหน

ถูกต้องเพราะเราฟังจากแค่หลานของคนเจ็บเนอ

ไม่รู้ว่าเท็จจริงเขาได้รับการแจ้งหรือเปล่า
หรือติดปัญหาอะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอชี้แจงด้วย

เพราะอีกที่หนึ่งเขาก็มาภายในห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมสองทุ่มเหมือนกันเมื่อคืนนะฮะ
ชุมชนบ้านดงยางหมู่หนึ่งตำบลดุ่นน้อยอำเภอจตุรพักษ์พิมารครับ
ต้นเพลิงเนี่ยนะฮะมันมาจากบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ของนางกีมหาวงครับ
นะฮะก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาก็เข้าไปช่วยกันฉีดน้ำนะฮะดับเพลิง
นะฮะดับเพลิงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ว่าเสียหายทั้งสองหลังทั้งต้นเพลิงแล้วก็บ้านข้างเคียงนะครับ
แต่ว่าบ้านข้างเคียงเสียหายไปบางส่วนแต่ว่าบ้านต้นเพลิงนั้นเสียหายหมดเลย
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้
มันมีเสียงดังตุ้มคล้ายระเบิดเหมือนกัน
จากบ้านต้นเพลิงก่อนจะลุกลามที่ชั้นสองของบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าไอ้เสียงดังนั้นมันเกิดจากอะไร

เพราะตอนนั้นลมแรงมากแล้วก็ ลามทุก คนก็ดับกันไม่ทัน เสียง ตึมแต่ว่า
ฟังเสียงเพื่อนบ้านครับ อาจจะ เป็นของ ถังแก๊สหยังก็บ่รู้คือ ก็เลยว่าแม่แม่ออกมาเบิ่งเฮียนไฟไหม้อันเฮียนแม่ยายกีแล้วได้ยินเสียงดังตึบตับตึบตับตึบตับอยู่ก็ยืนเบิ่งอยู่อยู่อันตรงจุดนั่นล่ะค่ะ ยืนเบิ่งแล้วก็ เฮ็ดจังไดวะทีนี้พอดีก็ เสียงตึมอยู่แต่ว่าคือ
เสียงดังตุ้มก็ไม่รู้ว่าถังแก๊สหรือว่าหม้อแปลง

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยเดี๋ยวจะไปหาสาเหตุ
การเกิดเพลิงไหม้แต่เบื้องต้นก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ